สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้ตามติดการเดินทางของทีมชาติไทยไปที่ญี่ปุ่นนะครับ
ล่าสุดถึงเรียบร้อยแล้วและพี่ซิโก้ก็ยืนยันว่าตำแหน่งที่ขาดไปของธีราทร
ในการติดโทษแบนจะใช้พีรพัฒน์โนชยาในการลงเล่นครับ
เดินทางถึงไซตามะนะครับที่ญี่ปุ่นในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
สำคัญนัดที่เจ็ดในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมนะครับ
วันที่ยี่สิบแปดมีนาคม โดยมีนุรนศรียานเกมนะครับ
ที่เรียกมาแทนธีรทรบุญมาทัน จากการติดโทษแบนเดินทางมาด้วย
เรื่องของการฝึกซ้อมนะครับไทยจะเริ่มลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกวันพรุ่งนี้ครับ
ตำแหน่งของธีรทรพี่ซิโก้ยืนยันนะครับว่าจะใช้ธีรพัฒน์โนชชัยยาลงเล่นแบ็กซ้ายในเกมเจอกับญี่ปุ่น
ซึ่งทีมไทยก็มีเพียงแค่หนึ่งคะแนนจากการลงเล่นหกนัดโอกาสในการไปเล่นรอบสุดท้ายที่รัสเซีย
หมดลงแน่นอนแล้วนะครับขณะที่ญี่ปุ่นหกนัดมีสิบสามคะแนนเท่ากับซาวดีอาระเบีย
แต่อยู่ที่สองเพราะว่าประตูได้เสียนั้นเป็นรอง
เป็นไทยที่เปิดบ้านแพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ประตูต่อสองครับ
อีกหนึ่งชุดในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ที่ประเทศสหรัฐอรับอิมิเรต
ก็มีนักเตะลงเล่นในเกมที่ชนะมาเลเซีย สี่ศูนย์

ทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับในการลงสระว่ายน้ำ

เป็นการรักษาสภาพความฟิตและความต่อเนื่องของกล้ามเนื้อต่าง
นัดต่อไปของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ